แต่ว่ามันยังไม่ได้หมดแค่นี้
จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่วัดแห่งนี้นะโอ้คุณไม่อยากพูดเยอะ

หลังจากที่เมื่อวันที่สิบหกวันเสาร์ค่ะ
ออกรางวัลปุ๊บวันที่สิบเจ็ดวันอาทิตย์

มาแก้บนแปลว่าศักดิ์สิทธิ์จริง
พาไปเลยคุณผู้ชมวัดนี้แหละค่ะวัดไผ่แขกค่ะ
จังหวัดสุพรรณบุรีอย่างที่บอกไปแหละ
งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาผ่านพ้นไปแล้ว
ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีกับประชาชนตามจังหวัดต่าง
ก็ต้องเดินทางมาเนี่ยค่ะมาขอโชคขอลาบจาก
หลวงพ่อสมเด็จทันใจก้าวหน้าและพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ก็จะนำเลขจากอ่างน้ำมนต์ที่มีหยดน้ำตาเทียน
ที่เราเอามาให้ดูเอาไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าเขาถูกรางวัลกันทั่วหน้าเลย
เรียกได้ว่ารับทรัพย์กันแทบทั้งจังหวัดนะคะคุณ
เนี่ยค่ะวัดแห่งนี้ตอนนี้เย็นฉ่ำหมดแล้วนะคะ
เพราะว่าเขาแก้บนด้วยพัดลม
ใครถูกอะไรใครขอพรแล้วสมหวังดังตั้งใจ

จริงคือเขาแก้บนด้วยพัดลมแบบนี้
คุณเห็นไหมสองตัวสามตัวก็ว่ากันไปนะ

อย่างเช่นนายนันทชัยสิริอรุณรัฐอายุสี่สิบปี
ก็นำผ้าขาวม้าเนี่ยค่ะแล้วก็น้ำอบหอม

มาแก้บนที่พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลติดต่อกันมาสี่งวด

นี่คนนี้สี่งวดติดต่อกันแล้ว
หลังจากที่มาขอพรแล้วก็มาส่องดูเลข
อ่างน้ำมนต์พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
วันนี้ก็เลยนำผ้าขาวม้ามาแก้บนนะจ๊ะ
ขุนช้างเนี่ยเขาชอบทาแป้งกระแจใช่ไหม

นึกออกไหมก็เลยมาแก้บนอย่างนี้นะคะ
อกจากนั้นก็ยังมีนางสาววัชรพัฒน์ธรรมสาลีอายุสี่สิบแปดปี
นี่เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมเลยนะ
นำผลไม้ห้าอย่างมานะคะอาหารคาวขนมหวาน

เขาได้รับโชคไปหลายหมื่นบาทนะคุณ

ส่วนแก๊งต่อไปนี้
นำทีมมาโดยนางชะอ้อนชมชื่นอายุห้าสิบสี่ปี

เป็นเจ้าของร้านอาหารอิตาเลียนที่เชียงใหม่
เชียงใหม่เลยนะคะคุณ

หลังจากที่ถูกรางวัลกันแบบยกแก๊ง
ถูกกันยกแก๊งรวมเป็นแสนอะ
มีการนำพัดลมมาแก้บนแบบนี้ห้าตัวนะคะ
มาถวายหลวงพ่อสมเด็จทันใจก้าวหน้า
หลังจากที่เขาบอกว่าเดินทางมากราบไหว้ขอพร
แล้วก็นำเลขในอ่างน้ำมนต
ขุนช้างมหาเศรษฐีไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะคะ
แต่สงสัยว่าถ้าดิฉันมีโอกาสแล้วนั้น

อยากจะลองไปกราบไหว้
พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีกับหลวงพ่อสมเด็จทันใจก้าวหน้าดู

คุณสองคนถ้าเกิดถูกรางวัลแล้วก็พัดลมไม่ต้องเลยนะ

กรุณาบริจาคแอร์ให้กับทางวัดเลยนะครับ

พัดลมที่วัดมีเยอะแล้วผมว่าทุกวันนี้น่าจะเป็นแอร์คอนดิชั่นเลย

ใช่แต่ดิฉันว่าจริงแล้วทางวัดเนี่ยเขาก็จะเอาพัดลมไปบริจาคต่อ

เพราะว่าทางวัดได้พัดลมมาเยอะมาก
ถ้าเปิดครบทุกตัวโอ๊ยค่าน้ำค่าไฟเนี่ยไม่ไหว
เออไปบริจาคให้มันเย็นกันทั่วหน้าไปแล้วกัน

ได้ทำบุญแล้วก็ทำทานกันไปนะ
แต่ก็ย้ำคุณผู้ชมนะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริง
แต่เราก็นำมาเสนอให้คุณผู้ชมดูว่าเฮ้ย
เราพาคุณผู้ชมไปที่วัดไผ่แขกเนี่ยบ่อยมาก

แล้วหลังจากวันเสาร์วันอาทิตย์คนแน่นเลยอะ
นั่นสิมันยังไงก็คิดดูเอาแล้วกัน